ดูวีรกรรมแมวกันต่อดีกว่า
เหล่าธาตุเนี่ยใครที่เลี้ยงแมวเนี่ยคุณต้องเจอบ่อยแน่นอน
บางครั้งนะธาตุก็อยากจะถามแมวเหมือนกันว่า

พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราววีรกรรมความแมว
ที่เหล่าธาตุต้องเจอบ่อย
บางครั้งเหล่าธาตุก็อยากจะถามเหล่าแมวเหมือนกันว่า

แมวตัวตึงที่ไม่ชอบอยู่บ้านแต่ชอบอยู่ที่นี่
แหมเล่นของสูงอีกแล้วนะมามอน
น้องชอบกระโดดขึ้นไปบนสารพระภูมิ

จากนั้นก็เอาหัวไปซุกอยู่แทน
แถมไม่มีท่าทางสำนึกผิดด้วยนะ
แม่ยังหันมามองกล้องอีก
ทำหน้าทำตาไม่รู้ไม่ชี้
งานนี้เจ้าของคงปวดหัวหน้าดู
ถึงโพสต์ข้อความว่าสารน้ำม่อนไม่ใช่คอนโดแมว
ชาวเน็ตต่างเข้ามาบอกว่าปกติก็เป็นเจ้านายอยู่แล้ว
นี่ยังจะเป็นเจ้าที่อีกเหรอ
บางคนแซวว่าถือเป็นการดูหมินสารอย่างร้ายแรง
บางคนก็บอกว่าหรือนี่อาจจะเป็นปางแมวส้มก็ได้นะครับ
เหตุการณ์นี้ก็ไม่ได้ต่างกันเลยครับ
เพราะมันลบหลู่ถึงขั้นกระโดดไปอึใส่สิ่งนี้เลยครับคุณผู้ชม

โอ้โหเจ้าแมวเหมียว
มันใช่กระบะซ้ายที่ไหนกันเล่าปะโถ
แมวตัวนี้คงจะปวดอึมากเลยล่ะครับ
พอเห็นกระถางทูบตั้งอยู่หน้าสารพระภูมิ
คงจะคิดว่าเป็นกระบะทรายจึงกระโดดขึ้นไป
ยืนเบ่งยังไม่เกรงใจใครเลยโหย
คนถ่ายคลิปก็ไม่กล้าไล่หนีเพราะเป็นแมวของคุณปู่คุณย่า
บนกระถางทูบมีกลิ่นหน่อย ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ
ด้านชาวเน็ตบอกว่านี่ไม่ใช่กระถางทูบ

โหเพราะทุกที่คือห้องน้ำ
ไหว้เจ้าปีนี้เปลี่ยนจากหมูหันเป็นแมวหันแทนซะดีไหมเนี่ย
ยังไงก็อย่าโกรธน้องนะครับน้องเนี่ยคงไม่รู้จริง
ริง โอ้ยปวดหัวเลยถ้าเจอแบบนี้ เออเปลี่ยนอะไร เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย เปลี่ยนถังทูบ
ใครจะไปกล้าปักต่อละปะโท โอ้ มีซาก ปรัก พัง ไม่เป็นไรเหมือนฝัง กลบให้แล้วโอ้มาเป็นก้อนนึกว่าอ๋อธูปเสี่ยงทาย ไม่ใช่ ไม่ ไม่ใช่เอออ่าน้องแมวนะเนาะมี วีรกรรมแบบนี้ตลอดแล้วค่ะเออ